สภาพอากาศนั้นถือว่าเป็นอุปสรรคที่สำคัญทีเดียว
เพราะว่าตอนนี้ในประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องครับ
ที่ผ่านมานั้นก็ได้เกิดน้ำป่านะครับ
ทำให้ถนนบางสายนั้นเสียหายแล้วนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะเข้าไปซ่อมแซม
สามารถที่จะกลับมาสัญจรได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อย่างเช่นที่ถนนในเขตจังหวัดสระบุรีและนครราชศรีมานะครับ
ขณะที่จังหวัดขอนแก่นหลายพื้นที่ก็ถูกน้ำท่วมขัง
ตอนนี้ระดับน้ำลดลงเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ
บริเวณถนนเหล่านาดีตัดถนนมิตรภาพอำเภอเมืองขอนแก่นไปจนถึงหน้าหมู่บ้าน
ฉัดเพชรกาเดนโฮมไม่มีน้ำท่วมขังแล้วนะครับ
เนื่องจากว่าน้ำได้ระบายเข้าสู่ท่อระบายน้ำไปเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
ขณะที่นายธีรศักดิ์ธีคายุพันธ์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่น
ลงพื้นที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือและซอยขาหมูสามเหลี่ยม
เพื่อติดตามปัญหาน้ำท่วมพบว่าบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยปริมาณน้ำลดลงเข้าสู่ภาวะปกติ
และพบว่าถนนที่ตัดใหม่ออกไปบ้านศรีฐานไม่มีท่อลอดใต้ถนน
จึงทำให้ถนนขวางทางน้ำระบายน้ำได้ช้า
ส่วนที่ซอยขาหมูสามเหลี่ยมมีบ้านเรือนประชาชน แปด หลังคาเรือน
ขณะนี้เทศบาลนครขอนแก่นนำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
สูบน้ำออกจากซอยลงสู่ระบบระบายน้ำของถนนมิตรภาพ
ซึ่งต่อไปเทศบาลนครขอนแก่นก็จะได้มีการวางแผนรับมือน้ำท่วม
หลังจากที่ปีนี้คาดการณ์จะมีฝนตกมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่ทางหลวงชนบทที่สองสระบุรี
ดำเนินการช่วยเหลือปรับซ่อมแซม

ซึ่งเป็นเขตรอยต่อหมู่ที่สามอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
เป็นถนนข้ามคลองที่ชาวบ้านสองจังหวัดใช้สัญจร
แล้วก็เป็นทางลัดขึ้นสู่เขาใหญ่หลังจากที่ถูกน้ำป่าจากเขาใหญ่พัดจนขาดไปก่อนหน้านี้ครับ